ทุกผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองและการชุมนุมหน่อยกันแล้วกันนะครับ
การเรียกร้องของกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ยมีอยู่สามข้อ
รัฐบาลเนี่ยบอกว่าต้องการตั้งคณะกรรมการสมานฉันขึ้นมา

แต่วันนี้ครับ กลุ่มราษฎรนี่ฮะนำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
นายนัชนนภัยโรธและนายอัธพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่ขอนแก่นพอกันทีนะครับ
ได้ร่วมกันแถลงการประกาศจุดยืนไม่ร่วม กับการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ที่รัฐบาลจะตั้งขึ้น
โดยบอกเหตุผลว่านี่เป็นเพียงการแสดงละครเพื่อซื้อเวลาให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการแก้ปัญหาการเมืองเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในขณะนี้
กลุ่มรัศดรบอกว่าคือการดำรงอยู่ในตำแหน่งนายรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งปราศจากความชอบธรรมเนื่องจากเข้าสู่อำนาจโดยมิชอบ
โดยขอยืนยันข้อเรียกร้องสามข้อนะครับ
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากการเป็นนายก
ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน

พร้อมกับย้ำว่าปัญหาของประเทศจะแก้ไขได้ตอนนี้
ก็คือต้องเริ่มต้นด้วยการลาออกจากตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์นะครับ

หากรัฐบาลอยากปรองดองต้องจริงใจ
เพราะขณะนี้พบว่ายังมีการดำเนินคดี
กับผู้ชุมนุมกับนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

ก่อนที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูลใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกก่อน หากรัฐต้องการที่จะปรองดอง
และอยากจะพูดคุยกับเราจริง การดำเนินคดีความทางการเมืองนี้จะไม่เกิดขึ้นครับ สิ่งที่รัฐแสดงเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นแล้วว่า รัฐไม่ได้อยากจะอยากจะที่จะเจรจากับพวกเราจริงๆ ดังนั้นพวกเราก็ไม่อยากเจรจาในเมื่อในเมื่อรัฐไม่ยอมเราเหมือนกัน ถ้าเราอยากที่จะเจรจาคุยกันรู้เรื่อง ตอนนี้และตลอดและก่อนหน้านั้นตลอดมา
ประชาชนเป็นฝ่ายที่ถูกดันให้หลังพิงฝาอยู่ตลอดเวลา

เราไม่เคยเป็นฝ่ายที่ลุกคืบเข้าไปด้านหน้า

และสิ่งที่และและและสิทธิของประชาชน

ครั้งนี้เราก็จะไม่ยอมถอยอีกแล้ว

อย่างแรกที่จำเป็นที่รัฐจะต้องทำก็คือ

และองคาพยพของคอสชทั้งหมด
ลาออกจากตำแหน่งบริหาร
ขณะที่ภัยดาวดินบอกว่าปัญหา

ซึ่งไม่ได้มาจากประชาชนอย่างแท้จริง

กับสวสองร้อยห้าสิบคนยังอยู่

ในชั้นนิติบัญญัติจะไม่มีความหมาย
หากจะเจรจาต่างกันเนี่ย

ข้อเสนอแรกของกลุ่มรัศดรก่อน

นี่จะทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการมันเป็นการยืนยันแล้วว่าการเคลื่อนไหวของพวกเราทุกคน
การเคลื่อนไหวของกลุ่มก้อนต่างๆเล็กๆน้อยๆ

การชุมนุมคือในแต่ละครั้งเนี่ยผมคิด
ยายามจะ อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ละ
แต่สิ่งที่เราทำได้คือเรายึดหลักสันติวิธีแบบนี้

เราจะชุมนุมใหญ่อีกกี่รอบเราก็ไม่รู้ว่ารอบไหนที่รัฐบาลจะลาออก
เราไม่รู้ว่าการทำครั้งไหนของเราจะชนะ
แต่เราจะพยายามทำไปโดยตลอดนะครับ

เราจะเรียนรู้แล้วก็พยายามหาเพื่อนร่วมทางไปเรื่อย
พยายามรับฟังแล้วก็ปรับเรื่องต่างๆไปเรื่อยๆครับ
ทางกลุ่มรัศดรบอกว่าเตรียมจะชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับ
เพื่อให้บรรลุข้อเรียกร้องต่างนะครับ
โดยบอกว่าให้ติดตามได้จากเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเป็นหลัก
จะไม่มีการแจ้งกำหนดการการชุมนุมการยกระดับหรือว่าวิธีการล่วงหน้า

ขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์นะครับ
ซึ่งจะมาคอยดูแลเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บเจ็บป่วยของกลุ่มผู้ชุมนุมรัศดรเนี่ย
บอกว่าตอนนี้รุ้งไม้เพนกวินรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ ที่สสพรรคพลังประชารัฐ
คือนายศิราเจนจาคะตั้งข้อสังเกตว่า
มีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
หรือว่าทำไมถึงไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนนะฮะ
แล้วก็มีมาตรฐานแบบไหนอะไรยังไง
นายแพทย์ทศพรยืนยันว่าทั้งสามคนเนี่ย
รักษาด้วยเงินส่วนตัว
แล้วเขาก็เป็นผู้ต้องหาที่ออกมาสู้คดีนะฮะ

ไม่ได้เป็นผู้ต้องขังของเรือนจำที่ต้องเข้าโรงพยาบาลรัชธรรมเท่านั้นนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูกรณีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของเหตุประทะกันภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหงกันหน่อยค่ะ
คือกลุ่มภาคีเครือข่ายปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์บอกว่า
ประเด็นตรงนี้ขอชี้แจงหน่อยนะคะ
นี่คือภาพวันที่มีการปะทะกันนะคะ
ปะทะกับเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็คือมีน้องแบมที่ขาเจ็บนะคะ
นายธินกรปลอดภัยคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะบอกว่าอยากจะขอชี้แจงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษสังคมที่เกิดเหตุความรุนแรงขณะใส่เสื้อสีเหลืองยอมรับว่าทำผิดพลาด
เพราะตกเป็นเหยื่อความยั่วยุของอีกฝ่าย
ก็เลยต้องออกมาพูดความจริงหลังจากมีข่าวบิดเบือนจนมีผลกระทบ
นายธินกรยืนยันว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมทางกลุ่มประกาศจะจัดงานอยู่ก่อนแล้ว
ก่อนที่กลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยจะมาประกาศจัดงานในวันเดียวกัน
แล้วมีหลักฐาน ว่าอีกฝ่ายนำบุคคลภายนอกเข้ามาแสดงพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบัน
ก็เลยต้องขับไล่ให้ออกจากมหาวิทยาลัย
ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปยั่วยุหรือใช้ความรุนแรง
เขาก็อ้างว่าภาพภาพนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับทำให้เขาอารมณ์ขึ้น
เหมือนกับมีเด็กนักเรียนผู้จาไม่เหมาะสมลักษณะประมาณนี้นะคะ
แต่ว่าคนที่เจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็คือน้องแบมนางสาวธิติมาบุตรดีหรือน้องแบมนะคะ
นักศึกษาที่ถูกทุ่มลำโพงใส่ขาจนบาดเจ็บอะค่ะนี่นะคะ
ก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีการบิดเบือนข้อมูลทางโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ
รวมถึงการนำเสนอภาพภาพนี้ค่ะนี่คือจังหวะที่เกิดเหตุนะคะ
มันทำให้ดูเหมือนว่าเอาลำโพงไปทุ่มใส่ นายธินกรอ้างว่าจริงจริงแล้วน้องแบม
เดินสะดุดล้มเองไม่ได้โดนลำโพงทุ่มใส่ค่ะ

ธินกรยืนยันว่าในฐานะสิทธิ์เก่า
จะไม่ยอมให้นักการเมืองมาหลอกใช้นักศึกษารามคำแหง
แสดงพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
โดยพร้อมจะสู้ทุกรูปแบบและไล่รื้อทุกเวที

ระดมพลนัดชุมนุมใหญ่ปกป้องสถาบัน
จัดเวทีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ
เผยแพร่ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชาให้กับนักศึกษา
และเชิญชวนผู้ร่วมงานร้องเพลงชาติ

คาดว่าจะทำให้เยาวชนตื่นตัวได้จากการจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
ทุกผู้ชมครับดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าในไทยหน่อยนะ
ตอนนี้เราก็ยังระมัดระวังกันอยู่
ก็มีเรื่องของการกักตัวสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำนะครับ
นายเปเตอร์สุยาโทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และการค้าของฮังการีพร้อมกับคณะรวม สิบสาม คนเดินทางมาถึงไทยนะครับ
มาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิในเวลาสามทุ่มในฐานะแขกของรัฐบาลนะครับ
ก็มาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
โดยเฉพาะความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนนะฮะ
มีกำหนดการจะเข้าเยี่ยมคารวะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์

กายนแต่มาถึงเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่มนะครับ
มาถึงเนี่ยคณะทั้งหมดก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจหาเชื้อ
ขณะที่คณะอีกสิบสองคนไม่พบเชื้อ
เจ้าหน้าที่ได้ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งผลก็ยืนยันนะครับ
ก็เลยเชิญมารับการรักษาในห้องแยกโรคที่สถาบันบำราชนราดูล
ภารกิจต่างในวันนี้ก็เลยต้องยกเลิกไป
เมื่อช่วงสายวันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นตัวแทนนายรัฐมนตรีไปเยี่ยมไปให้กำลังใจที่ห้องแยกโรคสถาบันบำราศนราดูรนะครับ
แล้วก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่ารัฐบาลของประเทศต้นทางก็คือฮังการีได้ส่งเครื่องบินส่วนตัวสองลำ
มารับผู้ติดเชื้อและคณะกลับประเทศไปเมื่อช่วงบ่ายวันนี้แล้วนะครับ
โดยผู้ติดเชื้อและคณะได้แยกลำกันกลับนะฮะ
เพื่อป้องกันการติดเชื้อรัฐมนตรีฮังการีที่ติดคนเดียวก็ไปลำหนึ่ง
อีกสิบสองคนก็ไปอีกลำหนึ่งนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยบอกว่านี่เป็นอีกครั้งนะครับ
ที่ระบบสาธารณสุขของไทยพิสูจน์ให้เห็นถึงความมีประสิทธิภาพ
ความเข้มแข็งของการตรวจคัดกรองโรคโควิดสิบเก้า
ก่อนที่จะมีผู้เดินทางเข้าประเทศไทย รัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้มาดูแลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้รับการร้องขอว่าท่านมีเครื่องบินที่ทางรัฐบาลของประเทศท่านเนี่ย จัดให้มารับ นะครับกลับประเทศภายในวันนี้ แล้วก็มีเครื่องบินอีกหนึ่งลำนะครับ ของรัฐบาล
เช่นกันมารับคณะของท่านกลับไปเพราะว่าท่านที่ติดเชื้อก็ต้องไปลำหนึ่งท่านที่คณะที่ไม่ติดเชื้อก็แยกไปลำหนึ่ง

คือคือตัวตัวท่านมนตรี
ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลน่าตกใจ
ความมีประสิทธิภาพความเข้มแข็งของ การ ตรวจโรคการคัดกรองโรค
ซึ่งเราสามารถยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทยได้เกิดความสบายใจ
ครั้งว่าเราจะไม่มีวัน ยอมปล่อยให้ผู้ที่มี การติดเชื้อเนี่ยสามารถออกไปนอก การควบคุมของเราได้นะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
ครับก็ขอให้ทุกคนอย่าตื่นตนกกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่มีผู้ที่เดินทางมาแล้วติดเชื้อเนี่ย

แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยปลอดภัยที่สุดก่อนที่จะได้เดินทางกลับประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โควิดสิบเก้าในไทยวันนี้เนี่ยยอดติดเชื้อนะฮะผู้ติดเชื้อทั้งหมด
ณขณะนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนนะครับหายแล้ว สามพันหกร้อยห้า คน นะ ค่ะ
ยอดผู้เสียชีวิตเราก็อยู่ที่ห้าสิบเก้าคนนะครับ